คุณผู้ชมค่ะตีหนึ่งที่ผ่านมาที่จังหวัดนครนายกเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อายุประมาณสามสิบปีไปซื้อน้ำแข็งก็ไม่ไกลจากบ้านนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างทางที่กลับบ้านเนี่ยรถเกิดเสียพอรถเสียก็ต้องจอดถูกไหมฮะ
จอดเสร็จปุ๊บไปตรวจสอบเรื่องของสภาพเครื่องยนต์ก้มไปดูใต้ท้องเครื่อง
พอเงยขึ้นมาปรากฏว่าเจอศพโอ้โหตกใจค่ะ
ทีนี้รถเนี่ยจากสตาร์ทไม่ติดนะพยายามสตาร์ทสตาร์ทติดค่ะ
แล้วก็เพ่นหนีกลับบ้านไปเลยนะคะหลังจากที่ตั้งสติได้
โทรหากู้ภัยโทรหาตำรวจซึ่งเป็นท้องที่ของสพดงละคร
ให้ไปตรวจสอบค่ะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นป่าย่าข้างทาง
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
ไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณเจ็ดสิบปี
อยู่ในป่าย่าสภาพศพตอนที่ไปนะเริ่มขึ้นอืด
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณค่ะ
ผู้ตายเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดใกล้กันพบท่อนไม้
คือท่อนไม้ลักษณะเป็นไม้เท้าค้ำเดิน ค่ะ
จากการสอบสวนคนที่ไปพบศพคนนี้นะ
ก็คือนายวันเฉลิมศรีหาพรมอายุสามสิบปีนะคะ
เขาเล่าบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ออกไปซื้อน้ำแข็งที่ร้านค้าแต่ระหว่างขี่กลับบ้านนะคะ
รถจักรยานยนต์เกิดเสียดับระหว่างทาง

รถเกิดดับก็เลยจอดนะฮะ
จอดบริเวณป่าย่าข้างทาง
พอก้มดูสักพักเนี่ยเงยหน้าขึ้นมา
ต้องพังงะเลยนะคะเพราะว่าไปพบกับศพ
ศพนอนตายขึ้นอืดอยู่ในป่าย่าข้างทาง
ด้วยความตกใจคุณวันเฉลิมบอกว่ารีบสตาร์ทเครื่องเลยค่ะ
สตาร์ทอีกครั้งคุณวันเฉลิมบอกว่าแม่ คุณพระช่วยจริง
โชคดีมากเพราะว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติด
ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันที
จากนั้นพอตั้งสติได้รีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
ซึ่งคุณวันเฉลิมบอกว่าจริงเส้นทางนี้นะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยว
ไม่มีชาวบ้านเขาสัญจรไปมานะเพราะว่าเป็นซอยตัน
มีบ้านของคุณวันเฉลิมเท่านั้นที่อยู่บริเวณนี้
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวันเฉลิมกันหน่อยค่ะ
ขับรถไปซื้อน้ำแข็งกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแล้วก็จู่รถมันก็มาดับตรงนี้

แล้วก้มลงไปดูเครื่อง
หันแงะขึ้นมาเจอพอดีเลย
ช่วงขณะที่รถดับเนี่ยพี่กำลังก้มดูรถอยู่
เงยเงยขึ้นมาแล้วหัน

คือรถมาเสียตรงที่ศพที่เจอศพพอดี

พอทราบไหมครับพี่ว่าคนเสียชีวิตเป็นใคร

ทีนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
แล้วก็เตรียมที่จะตรวจสอบว่ามีการแจ้งคนหายในพื้นที่หรือเปล่า

นายชวนโพธิดิหลกเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน

มาขอดูพยานหลักฐานที่พบตรงจุดเกิดเหตุ
และไปตรวจสอบเรื่องของรูปภัณฑ์สันธาร
รวมถึงที่ศพผู้ตายมีรอยสักรูปเสือเพ่นบริเวณหน้าอกและท้องของผู้ตาย
ยืนยันว่าศพที่พบเนี่ยคือนายฉลวยจินเจือหรือว่าเปียอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นลุงของตัวเองค่ะเป็นลุงของคุณชวนเนี่ยนะ
หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากที่หายตัวไปญาติญาติเนี่ยก็ช่วยกันตามหาตัวแต่ก็ไม่พบค่ะ
คุณชวนบอกว่าปกติคุณลุงก็คือนายฉลวยผู้ตายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบดื่มเหล้าแล้วก็มักจะเดินไปตามหมู่บ้าน
คาดว่าสาเหตุของการตาย น่าจะเกิดจากหัวใจวายฉับพลัน
ซึ่งจุดที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านของนายฉลวย

รอผลการชนะสูตรพลิกศพจากโรงพยาบาลอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำญาติญาติเพื่อยืนยันสาเหตุการตายอีกครั้งค่ะ